เรื่องของคุณชายเร่ร่อนมาดูเรื่องของขวัญนะคะคุณผู้ชมคะ
สายสื่อสาร ไม่ต้องเล่าต่อเลยพอจะรู้ภาพใช่ไหม อื ม อืม นี่ใช่ไหม เออ ค่ะ
แล้วเป็นรถยนต์มันก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วคนขี่เขาขี่มา อืม
ยิ่งมืดมืดกลางคืนมองไม่เห็นสายมันห้อยระยงระยาง
พันคอผู้ชายคนนี้ไปดูสภาพเขาหน่อยค่ะ โอ้ยคุณขนาดเนี้ย โอ้
เนี่ยจริงรถมันก็ล้มไงเพราะว่าโดนสายสื่อสารพันเข้าที่คอ
แล้วรถล้มเสียหลักหลังจากนั้นแผลเต็มตัวเลยค่ะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่หัวก็ลงมาเลยนะนี่คือร่องรอยบาดแผลของนายสมพงศ์นะคะ
จันทคาตอายุ สามสิบหก ปี เนี่ยเขาเป็นหนุ่มโรงงานเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเห็นเลยเนี่ย
ตรงลำคอเขาคุณดูภาพดิ เนี่ยมันเป็นใช่มันเป็นแผล อุ้ย
คุณดูดิ มัน เกือบเกือบจะเข้าไปในเนื้อแล้วนะ คือแทบจะรอบคอ
ใช่เป็นแผลเกี่ยวเป็นรอยยาวโชว์แผลที่หัวอีกต่างหากหายปลาร้าหักด้วยนะ
หัวเนี่ยแตกเย็บสองเข็มบาดแผลเต็มตัวไปหมด
แม้ว่าแผลมันจะเริ่มแห้งแล้วก็ตามแต่เจ็บหนักพอสมควร
เจ้าตัวต้องไปนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนางรองหลายวันเลยนะคะ
ออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานนี้คุณสมพงษ์เข้าไปแจ้งความทันทีที่สภ.นางรอง
ไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองด้วยแน่นอนเดี๋ยวขนาดนี้จะไม่ร้องเรียนยังไงไหวนะ
กลับบ้านตอนนั้นมันมืดนะสองทุ่มไม่สังเกตว่ามันมีสายไอ้สื่อสารตกลงมา
ผมขี่รถมาปุ๊บมันเกี่ยวคอผมแล้วรถก็เลยล้ม
แล้วผมก็ลงไปกระแทกกับพื้นหัวผมก็กระแทกกับถนน
หัวก็เลยแตกมี แผลอย่างที่เห็น ค่ะ
และตอนที่ล้มลงมาไอ้สายสื่อสารน่ะ

ชาวบ้านนี่แหละนะไปแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มารับไปส่งโรงพยาบาล
อย่างที่บอกแผลเต็มตัวออกมาจากโรงพยาบาลก็ขอใบรับรองแพทย์มานะ
จริงหมอบอกว่ารักษาตัวต่อที่บ้านอีกสองเดือนด้วยนะคุณ
ยังไปทำงานไม่ได้ขาดรายได้อีกต่างหาก
อยากจะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบด้วย
และตัวผมไม่ใช่คนแรกจริงผมเป็นคนที่สาม
ที่โดนไอ้สายสื่อสารมันเกี่ยวจนได้รับบาดเจ็บแบบนี้

คุณสมพงษ์อย่างที่บอกไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วนะคะ
ทางนายอำเภอนางรองก็มอบหมายให้ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
ลงพื้นที่ตรวจสอบเรียบร้อยเขาบอกเดี๋ยวจะประสานงานหน่วยงาน

หาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาและตอนนี้มันจะต้องไปตรวจสอบ
ก่อนใช่ไหม สายเนี้ยสายสื่อสารอืม ของใคร
แล้วไอ้ที่ไปเกี่ยวคอเขาคุณก็ต้องไล่เพราะเวลาเจ้าหน้าที่มา
เขาต้องไล่ดูสายใช่ไหม เอออันนี้ต้องไปรับผิดชอบเขานะ ค่ะ ครับ

ดูสิมันหยุ่มแบบนี้อันตรายนะ
ดูแล้วมันก็ดูน่ากลัวเกี่ยวกับกระแสไฟด้วยเหมือนกัน
ถ้ามันออกมานี่โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเป็นยังไง